ช่วงนี้ค่ะติดตามกันต่อความคืบหน้าคดีที่
ซึ่งล่าสุดพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ยืนยันค่ะ
บอกว่าชายพิการคนนี้ไม่มี
แรงมากพอที่จะไปต่อสู้หรือคิดจะทำร้ายใคร
คาดว่าอาจจะเป็นความตกใจกลัวนะคะ
ที่ตำรวจเข้าไปประชิดตัวก็พยายามที่จะวิ่งหนี
แต่ว่าไปพลาดทับตำรวจนะคะ
เจาะประเด็นเรื่องนี้กับคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียค่ะ
แล้วเขาก็บ่นว่า ไม่น่าขัดลำเลย

นี่เป็นสิ่งที่ค้างคาใจในประกอบรัตนดี
ผู้เป็นพ่อของหนุ่มพิการมาตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็ม
ถึงเหตุผลที่ตำรวจตัดสินใจใช้อาวุธปืน
ยิงใส่นายถนอมศักดิ์รัตนดีลูกชายของเขา
ที่หมดฤทธิ์จากการคุ้มคลั่งไปแล้วหลายนาที

เอามีดมาให้พ่อพ่อจะเอาไปไว้
แล้วกินยาเข้านอนซะครับแล้วเขาก็เอามีดมาให้พ่อแล้วเขาไปกินยาแล้วเขาเข้า
ผมก็คิดว่ามันทำเกินกว่าเหตุมันมันไม่น่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เริ่มจากการที่นายถนอมศักดิ์ขาดยาระงับประสาทและเกิดคุ้มคลั่ง
จึงไปหยิบมีดมาข่มขู่ทุกคน
จนคนในครอบครัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้
และผู้เป็นพ่อจึงตัดสินใจพึ่งผู้พิทักษ์กฎหมายให้เป็นคนกลาง

เมื่อตำรวจเดินทางมาถึงเหตุการณ์ได้สงบลง

แต่เพื่อต้องการตรวจสอบให้

ตำรวจทั้งสี่นายจึงต้องการพบและพูดคุยกับนายถนอมศักดิ์
จึงเข้าไปปลุกอย่างที่นอน
ด้วยความงวงเงียปนกับอาการจิตหลอน
จากการขาดยาระงับประสาทนายถนอมศักดิ์เกิดความระแวงและหวาดกลัว
จึงกระโจนจากที่นอนไปสู่อ้อมอกผู้เป็นพ่อ
ที่ยืนดูลูกชายอยู่ด้านหลังตำรวจ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เมื่อตำรวจนายหนึ่งสั่งให้ชุดสายตรวจที่อยู่ด้านนอก
ลั่นไกปืนใส่นายถนอมศักดิ์ทันที

ได้ยินเสียงการขึ้นลำปืนของเจ้าหน้าที่
จึงโผล่เข้ามาปกป้องลูกชายให้พ้นจากลูกปืน
แต่กลับถูกยิงถากเข้าที่นิ้ว
ซึ่งตำรวจนายดังกล่าวเห็นว่ายิงพลาด
จึงกระหน่ำยิงไปที่นายถนอมศักดิ์อีกสามนัด

อย่ายิงอย่ายิงเปรี้ยงมาเนี่ย
ถากนิ้วผมไปโดนข้างฝาเป็นรู
แล้วคนที่ยืนอยู่คนที่โดดลงไปก่อน

เจ้าแวร์มันก็กำลังจะตะเกียกตะกายลุก

มันจะลุกขึ้นเขาก็ยิงสวนมาเปรี้ยงเปรี้ยง
ทีนี้มันก็ตะแคงมันก็ล้มหงาย

โดนเนี่ยแล้วก็ที่ขาทะลุ
ยังเดินไม่ได้ครับ
วันนี้นายถนอมศักดิ์อาการปลอดภัย
แต่ผู้เป็นพ่อก็ยังคงเฝ้าอาการลูกอย่างใกล้ชิด
และไม่ได้กลับมาแคมป์งานก่อสร้างอีกเลย

ทุกคนในแคมป์ก่อสร้างยืนยันเป็นทางเดียวกัน
ว่านายถนอมศักดิ์ไม่ใช่คนพิษร้าย
แถมเรี่ยวแรงจะเดินยังยากลำบาก
เขาก็มีแต่เวลาเขาไม่ได้กินยาเขาก็ถือแต่มีด

ถือมีด ถือมีดขู่หรือว่าไง?
คู่อย่างนี้ครับคู่ผมคู่อะไรอย่างนี้ครับ
ไม่กล้าฟันกล้าอะไรหรอก
จะเดินมาอย่างนี้เดินไม่ไหวเลยพี่

มันไม่เคยยกของหนักยกของอะไร
แม้แต่ยกแก้วกินน้ำมันยังสั่นอย่างนี้พี่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงข้อมูลจากฝ่ายผู้เสียหายเท่านั้น
คาดว่าอีกไม่นานความจริงทั้งหมดจะกระจ่าง
เมื่อผู้เสียหายและตำรวจชุดปฏิบัติงานได้เจรจากัน
เพื่อคลี่คลายปมข้อสงสัยในวันเกิดเหตุ
ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน